ดูกันที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองกันหน่อย
พื้นที่ในอำเภอนี้นะคะจะอยู่ติดริมแม่น้ำ
และพื้นที่นี้เองนะคะประชาชนเขาปลูกถั่วลิสง
เอาไปต้มขายและประโยชน์ทางอ้อมของต้นถั่วลิสง
คือเป็นปุ๋ยเพื่อการเตรียมดินในการทำนารอบต่อไปนะคะ
สำหรับการต้มถั่วขายเนี่ยเขาบอกว่าลงทุนไป หนึ่งพัน บาท
กำไรกลับคืนมาเป็นหมื่นบาทเลย
โหหมื่นบาทเลยเหรอใช่ค่ะแล้วคนที่ปลูกส่วนมากเป็นผู้สูงอายุด้วยนะคะ
รวมตัวกันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
บริเวณริมตลิ่งตลอดแนวแม่น้ำเจ้าพระยา

ตำบลชัยภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
มีประชาชนเขาจับจองพื้นที่สันดรริมแม่น้ำ
ทำการเกษตรปลูกถั่วลิสงค่ะ
เกษตรกรส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้สูงอายุใช้ลงทุน

ในการไปซื้อเมล็ดพันถั่วลิสงเอามาปลูก
ใช้เวลาไม่นานนะคะสามเดือน
ผลผลิตสร้างรายได้เป็นหมื่นบาท
อกจากนี้สามารถเอาถั่วลิสงไปต้มขาย
ราคากิโลกรัมละห้าสิบบาทได้ด้วย
เป็นการเสริมรายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะ น้ำแห้งแล้วก็ปลูก ปลูกแล้วก็ เอาสับดินก่อน แล้วก็ปลูก
๔๐๕๐บาทส่วนถูกกันนั้น
จะสังเกตเห็นว่าเกษตรกรคุณตาสดอายุค่อนข้างเยอะแล้ว
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการรวมกลุ่มกัน
ลูกถั่วลิสงเฉพาะตรงนี้

แล้วก็คุณตาบอกว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย
สำหรับพื้นที่นี้นะคะเป็นพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำ

ก็ทำให้ต้นถั่วลิสงเจริญงอกงาม

ถือว่าเป็นการปลูกพืชแบบอินซีค่ะ

ขายเองก็ได้เอาไปต้มเอาไปขายได้อีกทางหนึ่ง
ตรงจุดนี้นะครับเวลาน้ำท่วมนะฮะใหญ่เยอะนะครับ
น้ำก็จะกวาดบรรดาสรรพสิ่งขยะ

แล้วน้ำลดบรรดาขยะทั้งมีปุ๋ยมีอะไรมาด้วยนะครับ
จะลงแบบนี้ชาวบ้านไม่ต้องหาปุ๋ยเลย
มันก็ค้างอยู่ตรงนี้แหละกลายเป็นปุ๋ย